โอ้นะคะเหมือนจะรัดเหมือนกันคุณผู้ชม
ตกออกตกใจกันไปค่ะเมื่อนางเอกอังกอร์ของเรานะคะ

ไม่ได้โดนงูรัดโดนเสือขย่ำหรือเปล่า

ปรากฏว่ามีชายลึกลับไม่รู้ชายหรือเปล่านะคะ
ส่งดอกไม้ช่อใหญ่นะคะพร้อมกับกางเกงในค่ะ
คือช่อดอกไม้เนี่ยค่ะเป็นกางเกงในค่ะ
มาเป็นของขวัญให้นางเอกสาวค่ะ
สตูดิโอจัดรายการวิทยุค่ะ

เธอโพสต์นะคะบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าตกใจเช้านี้
โปรดเข้าใจและขอแจ้งตรงนี้
คุณไม่สามารถส่งกางเกงในมาเป็นของขวัญให้ดีเจได้นะคะ
บูมไม่ทราบว่าเจตนาคุณคืออะไร

มันให้ความรู้สึกเหมือนถูกคุกคามแบบบอกไม่ถูกค่ะ
ซึ่งทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐก็โทรสอบถามสาวบูมนะคะ
เจ้าตัวก็อัดคลิปนะคะเล่าความรู้สึกพร้อมเผยว่า
นี่คือภัยสังคมที่สาวพึงระวังเอาไว้ค่ะ
ตอนแรกก็คือเหมือนกับพี่บอยเขาก็อยู่ด้วย

คือถ้าเป็นเพื่อนแบบหยอกล้อกันอะไรอย่างนี้มันก็คงขำ
แต่ว่าอันนี้คือเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเขาเป็นผู้ชายผู้หญิง
วัตถุประสงค์ในการที่เขาส่งมาเนี่ยเขาต้องการอะไรอะไร
มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเหมือนเราถูกคุกคามหรือเปล่า
คือเขาส่งมาเป็นของใหญ่แต่ว่าน้องอีกคนนึงคือได้เป็นพวกขนมเสื้อ
ซึ่งเป็นผู้หญิงหมดเลยไม่ได้คิดว่าแบบเออเราจะไปเอาเรื่อง
หรือแจ้งความหรือว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อยากจะแบบให้ให้คิดก่อน
ถ้าใครจะแบบส่งอะไรมาให้หรืออะไรยังไง
ว่ามันเป็นการคุกคามมันละเมิดสิทธิเขาหรือเปล่า

ก็ฝากเตือนด้วยนะเอาจริงทำอะไรแบบนี้เลย
จริงอย่าทำเลยเพราะว่ามันเหมือนเป็นการคุกคามทางเพศ
ผู้หญิงอย่างเราเนี่ยมันรู้สึกนะคุณนะ